ชอบเพราะว่าจะได้เอาไว้ทอน
มีคนเอาแบงค์ย่อยมาจะให้แลกนะครับ

ซึ่งเป็นพนักงานของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ย่านรามอินทรา
ส่งข้อความมาร้องเรียนกับสายไหมต้องรอดนี่ครับ
ก่อเหตุมาแล้วนะฮะสองตุลาคมผู้หญิงคนหนึ่งครับอายุประมาณ
ก็ถามว่าที่ร้านไม่อยากได้แบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบเหรอ
เธอก็บอกว่าอยากได้อย่างนั้นอย่างนั้นอะ เอาแบงค์ยี่สิบสี่พันนะ
แล้วเอาแบงค์ร้อยสามพันนะเป็นเจ็ดพันนะเอาละเอาละ
ผู้หญิงคนนี้ก็เดินออกไปแลกเงินที่ชั้นล่างนะครับเธอก็เดินตามลงไป
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เดินเข้าไปที่ร้านร้านหนึ่งแล้วไปทำทีไปพูดคุยกับผู้จัดการร้าน
แล้วว่าอ้าวเดี๋ยวเธอนั่งรอตรงนี้นะนี่ครับคุณผู้ชมฮะเนียนจริง
แล้วก็บอกว่าเอาเงินมาเจ็ดพันบาทนะครับแล้วบอกว่านั่งรอตรงนี้นะ
เดี๋ยวผู้จัดการเนี่ยจะเอาแบงค์ย่อยเจ็ดพันมาให้คุณ
นั่งรอสักพักดูนาฬิกาทำไมช้า ก็เลยไปถามผู้จัดการซะเลย
บอกพี่พี่นับเงินเสร็จยังผู้จัดการทำหน้างงฮะ อะไรคะ
นับเงินอะไรคะ ก็เลยถามว่ารู้จักกับผู้หญิงเสื้อดำนี้ไหมล่ะ
คำตอบก็คือไม่รู้จักครับ ไม่รู้จัก เจ็ดพัน ลอยไปแล้วครับ
คุณผู้ชมฮะหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้ที่ส
บางชัน เรียกร้องให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
เพราะเจ็ดพันที่ถูกหลอกเนี่ยเธอต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดครับ